สาวจากพัทธลุงเดินทางเข้ากรุงเทพมาหาแฟนนุ่ม
แต่ว่าไม่มีเงินใช้ทีนี้ครับเธอคิดอะไรไม่ออก
เธอเลยเอาปืนที่เอามาจากแฟนนุ่มเนี่ยนะเอามาปล้นร้านทอง
ตอนแรกทำทีทำท่าเป็นลูกค้าปรากฏว่าร้านทองเห็นท่าไม่ดีแล้ว
รู้เลยว่าสาวคนนี้เป็นโจรนะฮะคุมหน้าคุมตามาแบบนี้นะครับ
แล้วร้านเนี่ยกดล็อกเลย ปิดประตูไม่ให้ผู้หญิงคนนี้หนีออกจากร้าน
ทีนี้แหละครับผู้หญิงคนนี้ถูกขังสติแตกปล่อยโฮเลย
แต่สุดท้ายถูกตำรวจจับเพราะว่าเธอออกไปไหนไม่ได้ ใช่
ตำรวจนครบานคณะยาวรับแจ้งจากเจ้าของร้านทองเยาวราช
บนถนนสุเหล่าคลองหนึ่งแขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพมนคร
ถูกคนร้ายเป็นผู้หญิงเข้ามาจี้ชิงทองในร้าน
เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็จับกลุ่มโจรสาวรายนี้ได้โดยละม่อม
เพราะว่าหนีออกไปไหนไม่ได้ถูกขังไว้ในร้านนะฮะ
เจ้าหน้าที่มาพบนะฮะคนร้ายลายนี้เป็นผู้หญิงที่แต่งกายคล้ายหญิงมุสลิม
แต่เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับเพราะว่าจริงแล้วเธอไม่ใช่หญิงมุสลิม
เธอแค่เอาผ้าอีฮาร์ฟเนี่ยใช่ไหม
มา ผ้าคลุมหัวเนี่ยเอามาคลุมเพื่อที่จะอำพรางตัวนะครับ มาคลุมหัวเฉย
ถูกขังอยู่ภายในร้านทองแห่งนี้เจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าควบคุมตัวได้โดยง่ายนะฮะ
จากการตรวจสอบทราบชื่อคนร้ายก็คือนางสาวนิชชาพัฒน์โกมลเตชวานิชอายุ สามสิบเก้า ปี
เจ้าของร้านทองเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย นางสาวนิชชาพัฒน์ทำทีทำท่ามาเป็นลูกค้าแหละครับ
ขอเข้ามาดูทองขอเข้ามาลองทองเป็นสร้อยข้อมือทองคำหนักสามบาทสองเส้น
จากนั้นผู้หญิงคนนี้ฮะจากลูกค้าแปลงร่างเป็นโจรนะครับ
ควักปืนพกสั้นขนาดเก้ามมยี่ห้อกล็อกออกจากถุงผ้าที่สะพายมาด้วย
โชว์ให้กับเจ้าของร้านได้เห็นคือเป็นการข่มขู่
เพราะดีฮะเจ้าของร้านไหวตัวทันรีบล็อกประตูเข้าออกร้านทองไว้
แล้วก็วิ่งเข้าไปหลบอยู่หลังเคาน์เตอร์เนี่ยนะฮะ
คนร้ายออกจากร้านไม่ได้สติแตกปล่อยโฮอยู่ในร้านขอให้
ตัวออกไปจะไม่ทำอีกแล้วจะไม่ทำอีกแล้วแต่ปรากฏว่าคือประตูมันล็อกแล้วออกไปไหนไม่ได้รอตำรวจมาอย่างเดียวนะครับตำรวจรับแจ้งเหตุแล้วก็มาควบคุมตัวคนร้ายไปนะครับ
เดินทางมาจากบ้านที่พัทธลุงนี่แหละฮะ
จึงมาดูลาดลาวแถวร้านทองเอาไว้ก่อนแล้ว
และทีนี้เธอขโมยเอาปืนของแฟนมาก่อเหตุ
โดยเธอทำทีแต่งกายคล้ายหญิงชาวมุสลิม

ยังไม่ทันชักปืนออกมาเลย
คือยังไม่ทันเอาปืนออกมาจ่อจะยิงใครเลย
แค่เอาออกมาจากกระเป๋านิดเดียวเพื่อให้เห็น
ให้ทางร้านเห็นเพื่อเป็นการขู่เท่านั้นเอง
ทีนี้เจ้าของร้านปิดล็อกประตู
และแจ้งตำรวจมาจับกลุ่มทันทีนะครับ

มีหรือใช้อาวุธปืนโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็ครอบครองอาวุธปืนของผู้อื่น

ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ